กลับมาเจอกันช่วงนี้ก็ได้เวลาบุกหน้าเตาไปดูวัตถุดิบ
และล้วงลึกถึงเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเวียงยองกันแล้ว
พร้อมแล้วก็เริ่มสืบสาวราวเส้นกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นเลยคุณแม่อยากรู้ว่าลำไยที่ใช้เนี่ยเป็นลำไยสายพันธุ์อะไรหน้าตาเป็นยังไง
ลำไยลำพูนนี่คะมีหลายพันธุ์ค่ะ พันธุ์แรกคืออีดอ พันธุ์ที่สองก็อีเบี้ยวเขียว
แล้วก็มีพันธุ์แห้ว แต่ที่ว่านิยมที่สุดก็คือพันธุ์ดอพันธุ์นี้
อันนี้เลย ค่ะดอนี่หมายถึงว่าออกก่อนเพื่อน
ออกก่อน ออกก่อนแล้วเอามาอบซึ่งว่าอีดอเนี่ยมันจะทนทานทุกอย่าง
เบี้ยวนี่มันมันจะหวาน หวานแหลม ดอนี่กำลังดีค่ะอืม
คือก่อนที่จะเอามาทำในหมูตุ๋นเนี่ยต้องเอาไปอบแห้งก่อน ใช่ค่ะ

ไม่ได้มีการปรุงส่วนผสมอะไรเพิ่มเติม ไม่ได้ปรุงค่ะ
กินสดได้ค่ะหนึ่งกินสดสองอบแห้งเก็บไว้ได้นาน
ทำเค้กทำอะไรทำทุกๆอย่างที่ประกอบอาหาร
ส่วนใหญ่เอาไปทำเมนูของหวานซะเยอะแต่น้ำ

ใช้นี่เหมือนกันใช้พันธุ์นี้เหมือนกันแล้วอบแห้งแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่าคุณแม่เอามาใส่ในอาหารขาว
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยค่ะ อืม
ชาติมันมันหวานนะแล้วมันก็มีหอมเป็นเอกลักษณ์ของลำไย
พูดถึงเรื่องลำไยผลไม้รสหวานที่คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะโปรดปรานนั้นนะคะ
ทราบกันหรือเปล่าว่าเจ้าลำไยนี้เป็นผลไม้ที่มีประวัติความเป็นมา

ซึ่งจากที่เราได้สืบสาวเรื่องราวของเจ้าลำไยนั้นนะคะทำให้เราได้ทราบว่า
ลำไยเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนและกึ่งร้อนของทวีปเอเชียค่ะ
โดยสันนิษฐานว่าอาจจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในศรีลังกา อินเดีย เมียนมา หรือจีน
ซึ่งมีหลักฐานปรากฏอยู่ในวรรณคดีของจีนสมัยพระเจ้าเซ็งแทงเมื่อประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ปีก่อนคริสตกาลค่ะ
จากนั้นนะคะลำไยเริ่มมีการขยายพันธุ์เข้าไปในประเทศแถบเอเชีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทวีปอเมริกา ในปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
ส่วนในประเทศไทยต้องย้อนกลับไปในรัชกาลที่ ห้า ที่มีชาวจีนนะคะนำลำไยพันธุ์เบี้ยวเขียว เข้ามาถวายแก่พระราชายา เจ้าดารารัศมีจำนวน ห้า ต้น
จึงทรงให้ปลูกที่เชียงใหม่สามต้น ที่ตรอกจันทร์กรุงเทพอีกสองต้น ต่อมาก็ทรงให้ขยายพันธุ์จากต้นในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วกระจายนำไปปลูกในหลายจังหวัดทางภาคเหนือ ซึ่งการเพาะเมล็ดลำไยครั้งนั้นนะคะทำให้เกิดการกลายพันธุ์แตกต่างกันไปตามสภาพภูมิอากาศ จึงส่งผลให้มีลำไยพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดลำพูนที่มีสภาพภูมิประเทศที่ดี แล้วก็ยังตั้งอยู่ใกล้กับลุ่มแม่น้ำใหญ่หลายสาย จึงส่งผลให้ลำไยเนี่ยมีคุณภาพดีหลากหลายพันธุ์มากเป็นพิ
และนี่จึงเป็นที่มาของลำไยผลไม้ขึ้นชื่อประจำจังหวัดลำพูนและมีชื่อเสียงโด่งดังในระดับประเทศอีกด้วย
บุกเข้ามาในนี้แล้วเรามาดูกันว่าทำอย่างไรนะครับกับหมูตุ๋นลำไย

ซี่โครงล้วนล้วนเลยเหรอ ไม่ใช่ส่วนอื่นเลยนะ เอาซี่โครงอย่างเดียวอ่าได้ซี่โครงมาแล้วทำไงต่อ ล้วนล้วนเลยค่ะ อ่า อ่า
ก่อนอื่นนะคะ แม่ก็จะตั้งน้ำก่อน แล้วก็เอาล้างหมูใส่ เอาเครื่องปรุงยาจีนใส่

ก็มีป่วยกั๊กมีอบเชยมีทรงเจียพวกนี้นะคะอ่าใส่ ในแล้วก็ลำไยด้วย ครับผม ใส่เข้าไป
เอาลำไยใส่ไปเลยตอนนี้ แล้วก็แค่นี้เหรอ แล้วก็ทิ้งไว้กี่ชั่วโมง ค่ะ แค่นี้ รอ
รอให้หมูเดือดเดือดเสร็จแล้วก็อบทิ้งประมาณหนึ่งชั่วโมง
หมายถึงเดือดให้เดือดปุ๊บเดือดปุ๊บปิดฝาอบเลย อบไว้หนึ่งชั่วโมง ก็จะได้หมูตุ๋นแล้ว อันนี้ใช้งานได้เลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่

แต่ลำไยที่เรามาตุ๋นเนี่ยเราก็ยังไปใช้ประโยชน์ต่อใช่ไหม

ถูกค่ะ เอาใส่ในก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้ากิน
ใส่ในก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าให้ได้ความหวานอีก

ซุปก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านนะคะก็ได้มาจากน้ำตุ๋นกระดูกหมูลำไยและเครื่องยาจีนนี่แหละค่ะ
ซึ่งเมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็จะต้องเคี่ยวด้วยไฟอ่อนถึงปานกลางนาน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
จึงจะได้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่หวานละมุนและหอมกลิ่นยาจีนเบาๆนั่นเองค่ะ
เอามาดูในเส้นเรามีเส้นอะไรบ้างครับวันนี้
มะม่วงฝอยค่ะ ทำเป็นก๋วย มะม่วงมาทำอะไรเนี่ย
ความเปรี้ยวของมะม่วงแทน โอ้รสชาตินี่มาจากธรรมชาติหมดเลยเนอะ
ถูกต้องค่ะ อ่าแล้วผักที่เรามีเรามีผักอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็มีมีผักบุ้ง ถั่วงอก ผักบุ้ง ถั่วงอก
ผักกาดขาว ผักกาดขาวอันนี้ใส่ทั้งสามผักรวมกันเลยไหม
หรือว่าแล้วแต่เมนู สำหรับเมนูอ่าสูตรโบราณของแม่แม่ใช้ถั่วฝักยาวเป็นผักค่ะ

เตี๋ยวจะอร่อยครบเครื่องได้นั้นจะมองเพียงแค่เรื่องเส้นซุปก็คงจะไม่ได้
แต่ก็ต้องใส่ใจไปถึงวัตถุดิบเล็กน้อยเช่นผักสดกระเทียมเจียวหรือพริกป่นด้วยนะคะ
อย่างผักสดของที่ร้านป้านวลจันทร์ก็จะเลือกใช้ผักสดพื้นบ้านที่หารับประทานได้ในพื้นที่ค่ะ
เพราะจะได้ผักที่เก็บสดใหม่ทุกวันใส่ในก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะได้ความกรอบและรสชาติหวานจากธรรมชาติเข้าไปอีกด้วย
ต่อมาก็คือกระเทียมเจียวนะคะซึ่งจะต้องเลือกใช้กระเทียมไทยกลีบเล็ก
เพราะจะได้กลิ่นที่หอมมากกว่ากระเทียมกลีบใหญ่ค่ะโดยตำกระเทียมให้พอหยาบก่อนนำไปเจียวในน้ำมันที่ตั้งไฟอ่อนๆหรือปานกลาง
ส่งกลิ่นหอมและเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
น้ำมันจากการเจียวกระเทียมก็นำมาใส่ในพริกป่นเพื่อทำให้เป็นพริกผัดได้อีก
ซึ่งจะยิ่งทำให้ความหอมของพริกผัดเพิ่มเป็นทวีคูณเลยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นเกล็ดความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวที่คุณป้าศรีนวลฝากมาให้ชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องได้รู้กันในวันนี้
อ่ามาแล้วนะฮะนี่เลยบะหมี่หมูตุ๋นลำไย นะครับกับ ค่ะ เส้นเล็กทรงเครื่องโบราณ
ทรงเครื่องโบราณนะครับเดี๋ยวเราลองชิมก่อนดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง
ชิมน้ำซุปก่อนแล้วกันเนอะ ค่ะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นทั่วไปเนอะ คล้ายคล้าย ใช่
หมูก็นุ่ม เปื่อยดีค่ะ คือลำไยมันช่วยในความหวาน ใช่
หวาน ใช่ ค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย ใช้ลำไยเนี่ยแทนน้ำตาลไปเลย

เพราะฉะนั้นคนจะคิดว่าเอาลำไยมาใส่ในของเขาแล้วก็กลายเป็นอาหารหวาน
ไม่ใช่แล้วใช่ค่ะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยใช่มันแค่เพิ่มความหวานแทนน้ำตาลเท่านั้นเอง
ใช่ อืม อ่าเดี๋ยวลองเมนู อันนี้เส้นเล็ก ทรงเครื่องโบราณ อันนี้มี มะม่วง มีมะม่วง
แทนน้ำส้ม ชูค่ะ แทนน้ำส้มเลย นะฮะวิธีทานเราก็เราก็คือทานเส้นทานอะไรผสมกับมะม่วงอะไรไปเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ
ต้องถามคุณแม่ถึงจุดเริ่มต้นในการเอามะม่วงมาใส่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ก่อนร้านแม่น่ะมีมะม่วงอยู่ต้นพันตลับนาค อ่าแม่ก็ดูไปดูมา พันตลับนาค
แม่ก็คิดว่าเออเอามะม่วงมาแทนน้ำส้มทำเป็นก๋วยเตี๋ยวยำเนี่ย ลองค่ะมันน่าจะได้
มาลองดูแล้วปรากฏว่าอร่อยลูกค้าติดใจตั้งแต่นั้นบัตรนั้นมาก็ทำก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องโบราณขายค่ะ
เพราะเราก็แบบว่าเออขนาดลำไยมันแทนความหวานได้ มะม่วงมันน่าแทนความเปรี้ยวได้เหมือนกัน นะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ในตัวทรงเครื่องโบราณอันนี้เราก็จะมีลำไยตัวนี้ไว้แทนความหวานด้วยแล้วก็มะม่วงแทนความเปรี้ยวเพราะฉะนั้นเราควรจะกินคู่กันเนอะ จ้ะ
พริกถั่วของร้านแม่คั่วเองทำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อจากตลาดค่ะ ใช่แน่นอนรสชาติ มั่นใจในความสะอาดแน่นอน
ก็อร่อยแบบธรรมชาติเนอะ ค่ะ มีความเปรี้ยวของมะม่วงจริงจริงด้วยแล้วก็ ถ้ากินคู่กันนะ
มีทั้งลำไยมะม่วงแล้วก็เส้นอะไรรวมกันนะมันก็ได้ครบหมดทุกรสเลย ใช่ค่ะ
แม่ถามหน่อย ตั้งแต่เราเปลี่ยนสูตรมาใช้เป็นลำไยในการตุ๋นหมูเนี่ย

มีสโลแกนถ้าคนไหนไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย
ถือว่าไม่มาถึงเมืองลำพูนค่ะ มาไม่ถึงลำพูนนะ
ขายดีขึ้นมาตั้งแต่เอาลำไยมาใส่ค่ะดีค่ะ
กลายเป็นร้านดังเลยใช่ไหม รู้สึกยังไงที่ ถูกต้องค่ะ
วันนั้นเรายอมเปลี่ยนใช้ลำไยที่เป็นพืชเศรษฐกิจของ
เมืองลำพูนซึ่งเป็นบ้านเกิดของเราเองเนี่ยมาพัฒนาจนเป็น
เตี๋ยวเจ้าดังของจังหวัดลำพูนภูมิใจมากค่ะ
ที่ทำให้คนรู้จักลำไยไปทั่วโลกเลยค่ะ
มีญี่ปุ่นไทยจีนมากันครบเลยค่ะ
ร้านเลยต้องรองรับลูกค้าให้ได้เยอะแบบนี้

วันหนึ่งเคยมีแบบขายได้เยอะสุดเนี่ยลูกค้ามาสักกี่คน

หมูตุ๋นตุ๋นเป็นร้อยโลเลย

โอ้โหอนาคตมีจะขยับขยายร้านเพิ่มเติมไหมครับ
คงขยายไม่ได้แล้วเพราะที่มีแค่นี้ค่ะ

ไม่เอาค่ะมีที่แห่งเดียวในลำพูน

เดินข้ามฝั่งมาที่สะพานขัวมุงซึ่งมีของขายโอท็อปอยู่ในนั้น
เดินทะลุมาร้านแม่อยู่ซ้ายมือค่ะ
ถ้ามาถึงตรงนี้ถามใครก็รู้จักกันหมดแล้วมั

นอกจากเมนูก๋วยเตี๋หมูตุ๋นแล้วที่นี่มีอะไรให้ทานอีก
ก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องโบราณมีขนมจีบสาระเป๋ามีน้ำผึ้งมะนาว
มีน้ำลำไยให้ทานชื่นใจค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยอาหารที่นี่นะคุณแม่นะเปิดปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิดก็สามโมงเช้าปิดบ่ายสามโมงค่ะ
โมงเช้าถึงบ่ายสามโมงมีวันหยุดไหม ใช่ค่ะ

เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากเลยครับขอบคุณครับ

หนึ่งร้านเส้นพื้นเมืองที่สร้างชื่อระดับจังหวัดกันเลย